ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะที่จังหวัดพิจิตร
เขามีการจ้างฉายภาพยนตร์
คือฉายหนังกลางแปลงค่ะแต่ว่าเป็นหนังผีนะ

เป็นหนังผีรับปีใหม่ให้ใครดูรู้ไหมคุณ
บรรพบุรุษกว่าสามร้อยหลุมจ้า

นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศภายในสุสาน
มูลนิธิพิจิตรสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์

ใช่ค่ะ อยู่ที่ตำบลคลองคเชนอำเภอเมืองพิจิตร

ทางมูลนิธิเขาจ้างภาพยนตร์มาฉาย

ชมกันในช่วงตรุษจีนคุณ
บรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าวางเวงมาก
มีเพียงเสียงของภาพยนตร์ที่ดังอยู่ท่ามกลางความมืด
และหลุมศพกว่าสามร้อยหลุมค่ะ

และคนฉายหนังตลอดจนชาวบ้านที่มาดูด้วย
มีไม่ถึง ยี่สิบ คนค่ะ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สิบสามนะครับขอสี่
เป็นระยะเวลาประมาณห้าสิบกว่าปี
ที่ทางมูลนิธิพิจิตรสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์
ได้ทำการดูแล สุสานวัดมูลเหล็กนะครับ
ก็ทุกปีวันชีวิตนะครับ
จะมีการฉายหนังนะครับ
ให้กับผู้วายชนเชื้อสายจีนนะครับ
ในตลาดจังหวัดพิจิตรประมาณสามร้อยกว่าหลุมนะครับ

นักข่าวเราก็เข้าใจเลือกมุมสัมภาษณ์เนอะ
โอ้โห รู้จักการจัดไฟเสยใต้คางขึ้นมาด้วย
แล้วแบบเมื่อกี้แวบแรกตัดมาตอนฟังเสียง

ก็เป็นการฉายหนังผีให้บรรพบุรุษดู
ซึ่งก่อนการฉายภาพยนตร์นี้นะคะ
ช่วงเช้าเนี่ยจะมีการจัดพิธีเส้นไหว้แป๊กงก่อน
แล้วก็มีการจัดเส้นไหว้เจ้าที่เพื่อขอขมาด้วย
แล้วก็บอกกล่าววิญญาณของบรรพบรุษให้รับทราบ
แต่ละปีเขาจะจัดฉายสามเรื่องด้วยกัน
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแต่เป็นหนังผีหมดนะ
เป็นหนังผีจีนหนังผีไทยหนังผีฝรั่ง

ตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน

แถมยังมีหลุมอีกสามร้อยหลุม